สำหรับปัญหาช้างเร่ร่อนใน เมืองนะคะ ครับ
แล้วก็การพยายามที่จะนำช้างมาหากินในเมือง

เรื่องนี้รัฐบาลพยายามที่จะแก้ไขมาหลายชุดแล้วนะคะ
รวมทั้งมีองค์กรต่างค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ

ได้ร่วมมือกับมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เปิดโครงการนำช้างออกจากถนนนำคนกลับบ้านค่ะ
นางสาวแสงเดือนชัยเลิศเป็นประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
พร้อมชาวบ้านขุนไทยทองตำบลหนองเรือ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
รวมทั้งนักท่องเที่ยวและสื่อมวลชนจากต่างประเทศ
ซึ่งมาร่วมกับกลุ่มช้างคืนถิ่น
ได้ร่วมกันเปิดโครงการนำช้างออกจากถนนนำคนกลับบ้านนะคะ
เพื่อที่จะเขาทั้งหมดได้กลับมาอยู่ร่วมกัน แบบบูรณาการนะคะครับ
ก่อนหน้านี้มีการนำช้างเลี้ยงไปเดินเร่ร่อนตามท้องถนน

จนมีภาพออกสื่อกระจายไปทั่วโลก
ถือว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของไทยนะคะ
ซึ่งรัฐบาลทุกสมัยพยายามแก้ไขปัญหานี้
รวมทั้งโครงการนำช้างคืนถิ่น
แต่ช้างเหล่านี้ก็กลับไปเดินเร่ร่อนเหมือนเดิม
เนื่องจากเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
ก็เลยพยายามศึกษาติดตามแล้วก็ทำงานอย่างใกล้ชิดกับคนเลี้ยงช้าง
และเจ้าของช้างที่นำช้างออกไปเร่ร่อน
ไปสอบถามพูดคุยเพื่อที่จะหาแนวทางมาแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนนะคะ
ก็เลยมีการเสนอโครงการโฮมสเตย์ให้กับผู้เลี้ยงช้าง
ด้วยการนำอาสาสมัครทั่วโลกค่ะเข้าไปศึกษาชีวิตความเป็นอยู่
ของการเลี้ยงดูช้างแบบชาวสวยในจังหวัดสุรินทร์รุ่นละเจ็ดวัน
โดยผู้เข้าร่วมโครงการนะคะจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เพื่อที่จะส่งเสริมรายได้ของคนเลี้ยงช้าง
ก็คือไปเรียนรู้ให้ชาวต่างชาติได้มาเรียนรู้เป็นควานช้าง

ใช่ค่ะ ก็คือมาท่องเที่ยวเนี่ยมายืนดูแบบนี้นะคะ ชอบอยู่กับช้าง
เช้าพาช้างไปไหนดูแลเขาอย่างไรพูดคุยกับเขาอย่างไร
ทำให้มีรายได้จะได้ไม่ต้องนำช้างไปหากินในเมือง
ช้างเขาก็น่ารักแบบนี้นะคะ
นายทองสุขน้อยถนอมนะคะเป็นควานช้างบ้านขุนชัยทองบอกว่า
ขณะนี้ทั้งหมู่บ้าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หลังคาเรือนค่ะ มีช้างอยู่ เจ็ดสิบ เชือก
ส่วนใหญ่ออกเร่ร่อนไปต่างจังหวัดค่ะ
ซึ่งระยะแรกมีการนำช้างกลับมาร่วมโครงการที่หมู่บ้าน สิบเจ็ด เชือกเท่านั้น
แต่คาดว่าอนาคตหากมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้น
แล้วก็มีคนสนับสนุนตลอดตลอดจนมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้
ทั้งคนแล้วก็ช้างเร่ร่อนจะกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
ถือว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ ทั้งในและก็ต่างประเทศจำนวนมากนะคะ ใช่ครับ
เพราะว่าเราเองเรายังรู้สึกเลยว่าโหยหา
อยากจะรู้ว่าวิธีการเลี้ยงช้างเป็นอย่างไร
เพราะว่าปกติแล้วเราเห็นแต่ในสวนสัตว์มีมาแสดงต่าง
แต่เราไม่เห็นว่าวิถีชีวิตจริงของเขาเป็นแบบไหน ครับ
ประเทศไทยมีช้างนะฮะอยากให้คนไทยรักช้าง
เพราะว่าบางประเทศเขาไม่มีช้างใช่ไหม
เขาก็เดินทางมาดูที่เมืองไทยนี่แหละนะครับ